ชาวบ้านเมืองโคราชเขาพากันแปลกใจ

ที่ออกมาเหมือนบินทบาทเรียรายเงิน

ทำไมมาบินทบาทมาเรียรายเงินตอนเย็น

เจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปขอตรวจค้นย่ามของพระรูปนี้
พระรูปนี้เอะอะโวยวายใส่เลยนะครับคุณผู้ชม

ทุกคนทุกคนขึ้นรถก่อนนะครับ

ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี

วัดเย็นเตรียมจะจำวัดนอนแล้วไม่ใช่

มายก็เลยเข้าขอตรวจค้นแต่ผู้ชาย

ไปสอบสวนที่สพพิมาย
เพราะเจ้าหน้าที่เขาอยากจะขออนุญาตในการที่จะดูบัตร
แต่ทีนี้ครับพระก็บอกอ้าวเจ้าหน้าที่เองก็ต้องแสดงบัตรด้วย
มีหมายมีอะไรค้นหรือเปล่านะครับปรากฏว่าพระท่านก็โวยวายนะฮะ
คือจากการสอบสวนก็ทราบว่าชายคนดังกล่าวเป็นพระจริงนะคุณ
เป็นพระจริงนะครับชื่อพระนรงจันสีดา
หรือว่าพระนรงวิสุทธโธอายุสี่สิบเอ็ดปี
ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลโพนทองอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมา
แต่ท่านไปเป็นพระลูกวัดที่วัดทุ่งขุนใหญ่
ตำบลหนองชอนนะฮะขออภัยหนองขอนอำเภอเมืองอุบลราชธานี
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
แล้วก็ท่านก็อ้างว่าเดินทางมาจากอุบลราชธานี
พร้อมกับญาติโยมและก็แม่ชี
เพื่อเดินทางไปที่วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี
แต่มาถึงกลางทางคือที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
ที่นั่งโดยสารมามันเกิดเสียต้องจอดซ่อมกัน
ก็เลยเดินออกบินทบาทขอเรียรายเงิน
เพื่อนำเงินไปซื้ออาหารมาให้ญาติโยมที่เดินทางมาด้วยกันกิน
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็ไม่พบรถคันที่เสีย
ตามที่พระรูปนี้กล่าวอ้างนะครับ
ต่อมาตำรวจติดต่อไปยังคนที่รู้จักกับพระนรงค
หรือว่าพระรูปนี้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่พระเขียนให้
ก็ได้ทราบว่าพระนรงนั้นสติไม่ค่อยดีครับ
มีปากเสียงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในหลายพื้นที่เป็นประจำ
หลังจากนั้นนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ขอตรวจค้นภายในย่าม
นรงค์ก็ขัดขืนไม่ยอมให้ค้นตะโกนด่าตำรวจเสียงดังโวยวายไม่กลัวใคร
แล้วก็ขอดูบัตรเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องเชิญตัวแล้วฮะ
นิมนต์ครับท่านไปที่สพก่อนนะฮะไปที่สพพิมายก่อนนะครับ
แล้วก็ต้องทำประวัติไว้แล้วก็กล่าวเตือนนะฮะ
บอกว่าถ้าท่านมีพฤติกรรมแบบนี้อีกนะครับ
อาจจะต้องถึงขั้นวินัยสงฆ์นะคุณจับศึกทันที
ก็ทำประวัติทำอะไรเรียบร้อยแล้วก็ต้องปล่อยตัวไป
ท่านก็มีหนังสือพระนะมีบัตรประจำตัวพระนะฮะ